รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา
ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
ษณะที่แบบว่า แฟชั่นคิ้วเส้นใหญ่มานางก็จะเขียนเป็นเส้นใหญ่เหมือนอีโต้ขว้างอะไร

ซอยแล้วมันก็สั้นแล้วมันก็ มันก็เต๋อน่าเกลียดเลยอะเอ
อันนั้นก็คือ fail สุดด้วย แล้วก็เปรี้ยวสุดแล้วตอนนั้นนะคะ

คือทรงนี้พังมากรู้ไหมทำไมใครบอกให้ทำทรงนี้
อย่างพี่บูมอย่างเงี้ยได้รับคำชมว่าแบบเออแต่งดี
โอ้ถ้าหนูได้อย่างนั้นหนูก็ดีเหมือนกันปะ

วันนี้เธอสวยนะ แต่ฉันน่ะสวยกว่า
เหมือนเขาแบบ เขาหยิ่งเหรอหรืออะไร
เราจะมาทำการเขียนคิ้วนะครับ เทคนิคของการเขียนคิ้วนะครับ แล้วก็คิ้วลักษณะของ เอ็ม ที ไอ เนี่ยจะเป็น classic eyebrow นะครับจะคือหัวคิ้วตามหางคิ้วเข้มนะครับ ทีนี้ถ้าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าฉันจะต้องเขียนคิ้วไปแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ บางทีเราก็ต้องดูรูปคิ้วตัวเอง

ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำตามคนอื่นซะหมด

นี่คือรายการที่จะสร้างบททดสอบให้กับสาวงาม
ที่ผ่านเข้าสู่การประกวดในรอบสุดท้ายนะครับ
ว่าเธอเนี่ยเหมาะและมีคุณค่าพอ

ภายใต้คอนเซปต์เพราะผู้หญิงไม่ได้มีแต่ความสวย
สาม สัปดาห์จากนี้เป็นต้นไปคงต้องเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอแล้วนะครับ
เพราะได้ข่าวมาว่าแต่ภารกิจนี่โหด
และกรรมการนี้เคี่ยวหนักมาก
และตอนนี้ผมก็อยู่กับ สิบสี่ สาวงามแล้ว สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวยเก่งและก็ดูพร้อม
แต่คนต้องบอกสาวๆนะครับว่าทำใจให้ดีๆนะครับ
น่ะโหดและก็เขี้ยวมากๆครับ

คงต้องสวยตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้า

อะไรสำคัญมากที่สุดในเรื่องของการดูแลความสวย
นั่นก็คือหน้าและผมนั่นเองนะครับ
และในวันนี้เราก็ได้กูรูสองผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ทั้งเรื่องหน้าและเรื่องผม
นั่นก็คือคุณอนุรีอนินบน
และคุณมาร์คทาวิน Ultimate Hair Solution ครับ
สวัสดีคุณมาร์คครับ เชิญเลยครับ

สาวไทยเนี่ยถ้าโดยธรรมชาติแล้ว
ผมว่านะ ไม่ต้องแต่งก็สวย

คนงามเพราะแต่งเดี๋ยวนี้ธรรมชาติไม่มีแล้ว

ต้องแต่งแต่ว่าแต่งยังไงให้ดูสวยดูสมวัยดูเหมาะดู พอดีอืม
แต่งหน้าแก้ไขรูปหน้าเนี่ยค่อนข้างน้อย

ใช่เพราะการแต่งหน้าไม่ได้แค่ทาแป้งทาปาก
มันคือการแก้ไขจุดบกพร่องบนใบหน้าทำให้เราดูสวยขึ้น

แต่งแล้วต้องสวยขึ้นไม่ได้เป็น make down โอ้โห

คุณมาร์คล่ะครับแล้วเรื่องของการดูแลทรงผมต่าง
แต่ละทรงเนี่ยมันทำให้ feature ของหน้าเราหรือรูปร่างเรามันเปลี่ยนไปไหม
ใช่ครับ ผมเนี่ยต้องบอกบอกเลยว่าเป็นเรื่องของการเสริมสร้างบุคลิกภาพให้สง่างาม

อย่างหน้าแต่งหน้าให้สวยแต่ผมนี้เพิ่มความสง่างาม
อย่างแต่งเสื้อผ้ามาแต่งสวยแต่ถ้าผมไม่ได้ทำให้ดีอะจะไม่ดูสง่า
แล้วดูอาจจะดูด้อยไปเลยนะครับ
อย่างผมสามารถทำให้รูปหน้าที่กว้างทำให้หน้าดูแคบลงในบัดดล

นะครับ ก็ต้องบอกว่าสาวๆทั้งสิบสี่ของเรานี่โชคดีมาก วันนี้ระดับปรมาจารย์ทั้งสองท่านเลย
มาสอนทั้งเรื่องหน้าแล้วก็เรื่องผม แต่ก่อนที่เราจะปล่อยสาวๆของเรานะครับ
ไปเรียนรู้จากกูรูทั้งสองท่านทั้งเรื่องหน้าแล้วก็เรื่องผม
ตอนนี้เราจะเปิดโอกาสให้สาวๆเนี่ยไปฟื้นฟูสภาพผิวก่อน
กับสถาบันความงามไทยเกาหลีโชวาโยโซบิวตี้ครับ

พวกเธอไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ต้องถามกูรูของทั้งสองท่านพร้อมไหมครับ

ถ้าเกิดพร้อมแล้วขอให้มีความสุขกับความรู้ใหม่ๆ ในเรื่องหน้าและก็ผมเชิญเลยครับ
สาวๆพร้อมแล้ว คุณผู้ชมล่ะคะ พร้อมหรือยังที่จะออกเดินทางพร้อมสาวๆกลุ่มนี้
เจอ สาวๆ หน้า สด คุณผู้ชมอย่าเพิ่ง ตกใจ นะคะ ละลายกับ ตัวกะปินะคะ ก็ใส่พริกไทยค่ะ
ถ้าพูดถึงเด็กสมัยนี้เนี่ยแต่งกันเนี่ยเขา
เขาสนใจ มาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขา ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้ามากด้วยเช่นกัน
ลองกลับไปดูที่บ้านสิว่าถ้าเมียล้างหน้าตื่นมาแล้วตกใจปะ
ไม่แต่งหน้าคือพักหน้า แต่ใส่แว่นไม่ให้ใครเห็นจำเราไม่ได้
ไม่แต่งหน้าหนูว่าแปลก เออถ้าไม่เขียนคิ้วอย่างเงี้ยแปลกหนักหนูว่า
ไปไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะไม่แต่งหน้าเลยค่ะ

เห็นด้วยค่ะโบนัส ถ้าไม่แต่งหน้าหนูอะควรอยู่บ้านค่ะ
ถ้าเราแต่งหน้าเราจะมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็คิดว่าตัวเองอะสวยขึ้น
เวลาออกไปเจอผู้คนก็จะได้แบบฉันสวยอะไร
ค่ะ เราจะมาทำการเขียนคิ้วนะครับ เทคนิคของการเขียนคิ้วนะครับ แล้วก็คิ้วลักษณะของ เอ็ม พี ไอ เนี่ยจะเป็นเคสคลาสสิก eye tone นะครับจะคือหัวคิ้วตาหางคิ้วเข้มนะครับ ทีนี้ถ้าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่า
บางทีเขียนคิ้วในลักษณะที่แบบว่า เอ่อ แฟชั่นคิ้วเส้นใหญ่มา
นางก็จะเขียนเป็นเส้นใหญ่เหมือนอีโต้
แต่เวลามันไปอยู่บนหน้าของบางคนเนี่ยมันดูแล้วไม่ดี
มันก็เลยดูหน้าเหมือนตัวตลกเลยอะไรประมาณนั้น คิ้วพี่ทรงอะไรคะ เอ้ยกลับไปตามติดภารกิจสาวๆกันดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ว่าหนูอยากวาดแบบนั้นนะ แต่มันเป็นที่มือเราแต่ละวันนะพี่
บอกว่าคือหนูก็อยากเขียนเล็กอย่างนี้ทุกวันอะ
แต่บางวันก็ดันใหญ่ไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยใหญ่สองข้างไปแล้วกัน
ก็แล้วแต่คนชอบแบบนะว่าคิดว่าบางคนก็เหมาะกับคิ้วชิงจังอะไรอย่างเงี้ย
แต่โบนัสคิดว่าโบนัสชอบแบบคิ้วสระอิมากกว่า
บางทีเราก็ต้องดูรูปคิ้วตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเขียนตาม
คือทุกอย่างมันก็ต้องดูตัวเราเองด้วยไม่ใช่ว่าเราจะไปทำตามคนอื่นเสียหมด
ปีกจมูกถึงหางคิ้ว ปลายตานะครับเราจะได้บริเวณหางคิ้วคือบริเวณนี้นะครับ
จุดหักของคิ้วจะจุดบริเวณปลายตาดำนะฮะ
รายการนำคือบริเวณนี้นี่คือจุดขมวดคิ้ว
คือหน้าหนูเป็นคนดุถ้าสมมติหนูแต่งหน้าเยอะขนาดนั้นน่ะ
มันจะยิ่งเสริมให้หนูอะน่าดุมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ทำให้คนไม่กล้าที่จะเข้าใกล้หนูอะ
ก็แต่งแล้วมันสวยขึ้นอะ ถ้าแต่ง
ถ้าเหมือนเดิมอะมันไม่สวยแต่งให้มันสวยขึ้นไงพี่
แต่งหน้าก็มีมาบ้างค่ะแล้วก็พยายามหาวิธีแต่งให้มันถูกต้องแบบ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆตอนแรกไม่ชอบแต่งรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย
พอมาแต่งเอ้ยมันสวยขึ้นมันมันทำให้หน้าแบบว่าสว่างขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มาได้เรียนจากการแต่งหน้าด้วยก็มีทิปเพิ่มขึ้นอีกเยอะค่ะ
เวลาไปออกรายการทีวีต่างๆค่ะก็มีแต่งเองบ้าง
แต่ว่าวิดีโอคอลกับพี่คนที่เขาแต่งหน้าให้ประจำอะค่ะ
แล้วก็แบบวิดีโอคอลแล้วก็แต่งไปสอนไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นแบบเอออะไรที่เป็นทำให้เรารู้หน้าตัวเองมากขึ้นว่าหน้าเราเบี้ยวตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นปมมาตลอดว่าอย่าให้ฉันได้ไว้ผมยาวนะ ฉันจะไม่ตัดเลย
เราก็สวยแหละแหมใครจะชมตัวเองแบบเวอร์วังเนาะ

ถ้าไว้ผมสั้นนี่ก็คือรู้สึกว่าตัวเองจะตาย

คือทรงนี้พังมากรู้ไหมทำไม ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประกวด Miss International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่นฟรี เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน
ที เดินแบบชุดราตรีในแบบคุณ ประกอบเพลงประจำกองประกวด Miss International Thailand เพราะเธอ ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุดมาที่อีเมล miss inter สองพันสิบหก at gmail dot com โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดจำนวน ยี่สิบ คลิป
และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้